อีกหนึ่งเรื่องเป็นวัยรุ่นชายคนหนึ่งก็ขี่รถจักรยานยนต์
แต่พลาดท่าประสบอุบัติเหตุตกลงมาในคลองเสียชีวิตนะครับ
ยายเนี่ยไปเห็นศพของหลานคุณผู้ชมเป็นลมช็อกหมดสติไปเลยครับ
นี่ค่ะคือยายแบบโอ้โหร้องแบบดิ้นเลย

คือหลังจากที่รู้ข่าวเดินทางมาแล้วเห็นศพหลานเป็นหลานสุดที่รักเลย
จมน้ำเสียชีวิตอยู่ในครองชนรับประทานแบบนี้แหละครับ
คือญาติก็ต้องช่วยกันคือเขาเรียกว่าพยุงตัวฮิ้วปีกขึ้นไป
ไม่ให้คุณยายเป็นอะไรไปก็นำไปประถมพยาบาล
ที่คุณยายจะร้องจนเป็นลมหมดสติไปเลย

คุณผู้ชมเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องใช้เชือกกั้น

เกิดขึ้นประมาณสักเจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมาวันนี้เอง

มีรถจักรยานยนต์ถลายตกไปในครองชนรับประทาน
ที่ตรังก็พบร่างของนายธิรพุทธหรือว่าเบสสุดเมืองอายุ สิบห้า ปี
เสียชีวิตอยู่ในน้ำสภาพนอนตะแคงซ้ายสวมเสื้อยืดสีดำ
กางเกงขาสั้นลายสก๊อตสีน้ำเงินนะครับ
ก็ไปเจอบริเวณคันครองชลประธาน
สภาพแต่งซิ่งล้มตะแคงซ้ายอยู่ใกล้กันมีอาวุธด้วยนะครับ
มีมีดพกสั้นหนึ่งเล่มตกอยู่ข้างกัน
แพทย์ชนสูตรเบื้องต้นก็พบบาดแผล
โดนกระแทกค่อนข้างแรงบริเวณที่เบ้าตาซ้ายแล้วก็ศีรษะนะครับ
ลำตัวก็มีบาดแผลถลอกหลายจุดคาดว่าเสียชีวิตแล้วไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมงนะครับ
ท่ามกลางบรรยากาศของญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตที่ร้องไห้ระงมด้วยความเสียใจคุณผู้ชม
ก่อนที่ยายจะไปเจอแล้วก็เป็นลมหมดสติไปอีกหนึ่งคน
เจ้าที่ก็ต้องช่วยการประถมพยาบาลทั้งญาติญาติทั้งคุณยายนะแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปพร้อมๆกันเลย
ก็ทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ